คือตำรวจระดับรองสารวัตรนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งออก เวรปุ๊บก็เข้าสวนไปใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยในสวนปาล์มปรากฏคนร้ายมาเอาเคียวอะ ฟันหลังเลยอะ อา อา ครับ ค่ะ
โมงเมื่อวานนี้ครับเหตุเกิดในสวนปามเนื้อที่สามสิบไร่
กุแหละจังหวัดนครศรีธรรมราช ตำรวจนายนี้คือร้อยตำรวจตรีเกียรติพงศ์ศรีสุขใสรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.นาบอนอายุห้าสิบหกปี
ไอ้แผลไอ้ตรงรูตรงนั้นพี่เบิร์ตลึก สองถึงสาม เซน เลือดไหล นอง เออ โอ้โห ลึกนะน่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลไปครับ
ทางร้อยตำรวจตรีเกียรติพงศ์ก็เล่าให้ฟังว่าผมมาออกเวรช่วงเช้าไปซื้อปุ๋ยมา
เอามาใส่สวนปามของตัวเองก็เดินใส่ปุ๋ยอยู่ได้ยินเสียงใบไม้แห้งดังเหมือนคนแกรบเหยียบลงไปอะ
ก็เดินมาดูปรากฏว่าเป็นชายในหมู่บ้านอายุสามสิบปีก็เลยถามไอ้หนูมาทำอะไรอะไม่ทันขาดคำครับ
ชายวัยสามสิบคนนั้นสวนมาทันควันกูจะฟันให้ตายเลย แล้วก็เอาเคียวเกี่ยวเนี่ย ไล่ฟันเจาะเข้ากลางหลัง โอ๊ย
ของร้อยตำรวจตรีเกียรติพงศ์เข้าไปแล้วคนร้ายก็หนีหายเข้าไปในสวนปาล์มเลยครับ
ตำรวจสพทุ่งใหญ่ก็ตามไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ตอนไปจับกลุ่มมาได้ครับอายุสามสิบสามปีนะชื่อว่านายสนทยา
จับได้พร้อมไอ้เคียวเกี่ยวปาล์มที่เขาทำขึ้นเองด้วย

ไอ้เคียวนี่แหละ ที่เจาะหลังร้อยตำรวจตรีเกียรติพงศ์เข้าไปครับ
สนทยาบอกตอนนั้นก็เดินเล่นในสวนปามเหมือนทุกครั้ง

แล้วจู่เจ้าของสวนมากล่าวหาว่า

แล้วก็เข้ามาทำท่าจะแย่งเขียวเกี่ยวปามในมือผม

ไม่รู้ไอ้ท่าไหนเคียวผมไปเจาะเข้ากลางหลังตำรวจเลย
ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าไอ้เจ้าของสวนหลอนหรือเปล่า
หลังจากทราบเรื่องว่าตำรวจจับกลุ่มคนก่อเหตุได้แล้ว
ทางคนเจ็บอย่างร้อยตำรวจตรีเกียรติพงศ

อยากให้ตำรวจดำเนินการให้เด็ดขาดไปเลย ภาพมันหายอยู่เรื่อยๆแต่เราก็ไม่ได้เนี่ยนะคือบางทีมันหายแบบไอ้พวกนี้มันพวกเสพอะคือมันติดยาเสพติดด้วย
แล้วก็ส่วนที่ใกล้ๆอะใกล้ๆมันก็มีของหายอยู่บ่อยครั้งด้วยถ้าเป็นทำร้ายร่างกายมันคือโทษมันจะเบาหน่อยใช่ไหมแต่ถ้าคิดว่าเออ จะประสงค์ต่อชีวิตเราอะมันจะได้โอเค มันจะได้ ติดคุก ชัดเจน
พนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งใหญ่ก็แจ้งข้อหากับนายสนธยาก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและเสพยาบ้า
แต่ที่ร้อยตำรวจตรีเกียรติพงศ์ต้องการให้เอาผิดคือข้อหาพยายามฆ่าลักทรัพย์และเสพยาด้วยครับ